ลอยกระทงยังไงให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า วันนี้ดิฉันมีไอเดียมาฝากติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณผู้ชมท่ามกลางวิกฤตโควิดสิบเก้าแบบนี้เอาจริงนะบางคนก็กล้ากลัวที่ว่าจะออกไปลอยกระทงดีหรือเปล่า
โควิดสิบเก้าต้องทำยังไงหนึ่งนะคะกำหนดจุดเข้าออกก่อนนะ
สถานที่ที่คุณจะไปลอยเนี่ยจะต้องมีการกำหนดจุดเข้าออก
มีการลงทะเบียนมีจุดคัดกรองอุณหภูมิ
สองก็คือเลือกสถานที่จัดงานให้มันเป็นที่ที่อากาศระบายดี
ระบายอากาศไม่แออัดเกินไป สาม
ห้องน้ำส่วนรวมต้องมีการทำความสะอาดทุกชั่วโมงนะคะ
รวมไปถึงมีจุดล้างมืออันนี้สำคัญนะ
จัดจุดล้างมือให้เพียงพอด้วยข้อสี่
ระยะห่างบูธร้านค้าโต๊ะที่นั่งอย่างน้อย
หนึ่งเมตรเลยหรือคุณดูแลตัวเอง
ก็ได้อยู่ห่างจากคนอื่นอย่างน้อยหนึ่งเมตร
ห้า กระจายจุดลอยกระทงไม่ให้แออัด
หกถ้าหากว่ามีการแสดงมหรสบ
ประกวดนางนพมาศให้เว้นระยะห่างจากผู้เข้าชม

งดจับมือตะโกนรวมกลุ่มหน้าเวที

จับมือคนข้างได้
แต่จับมือการแสดงมหรสบอะ
ไม่ได้ไม่ได้เออโหคิดแต่จะจับมืออย่างเดียวเลยเราอะ
ข้อเจ็ดก็คือถ้าเกิดมีการตั้งแผงลอยจำหน่ายอาหาร

ให้รถเข็นร้านค้าปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด
งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะจ๊ะ
ข้อแปดผู้จัดงานผู้ค้าขายอาหารนักแสดง

อันนี้ทุกคนรู้และให้คุณดูตัวเอง
ก็คือเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
และล้างมือทุกครั้งหลังจุดสัมผัสร่วมครับ
ผู้จัดงานต้องกำกับการปฏิบัติตนตามมาตรการอย่างเคร่งคัด

เราปฏิบัติอย่างพร้อมเพียงกันอยู่แล้ว
มาดูค่ะกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข

ภายใต้ชื่อลอยกระทงวิถีใหม่สืบสารวัฒนธรรมไทย
มีรายละเอียดก็คือเขาอยากจะสืบสารวัฒนธรรมไทยด้วยการ
แต่งชุดไทยไปลอยกระทง

หรือคุณจะใช้กระทงจากธรรมชาติ

อย่างเช่นที่คุณชนะนำเสนอไปตะกี้
เป็นกระทงพืชผักผลไม้พืชผักสวนครัว

แต่แนะนำว่าคุณไปเป็นครอบครัวหลายคน
ครอบครัวหนึ่งกระทง

หรือหน่วยงานหนึ่งหนึ่งกระทงพอ

ใครที่ไปร่วมงานก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้ากันด้วย
อย่างพวกเราเนี่ยหนึ่งหน่วยงานก็ไทยรัฐเนี่ยนะ
ลอยกระทงเดียว แล้วเป็นกระทงกระทงเอ่อ กระทงหัวปีอันเมื่อกี้ หนึ่งหัว ลอยกระทง
ก็คือไทยรัฐมีคนอยู่ประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า คน
เยอะแท้

ประมาณการเอา ลอยแทนตัวแทนหมู่บ้านอะ
เข้าใจคำว่าตัวแทนหมู่บ้านไหม ตัวแทนไง
ใช่หรือว่าแบบตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ฝากคนอื่นลอย
หรือเดี๋ยวนี้จะลอยผ่านออนไลน์ก็ได้